สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ออกมาหาแมลงค่ะเพราะว่าทำไมแต่งตัวช่วงนี้ไม่รู้
จะแต่งช่วงไหนแหละค่ะเพราะว่าต้องแต่งตัวปิดตลอดเลย
เสื้อคลุมก็ต้องเอามาใส่ร่มก็ต้องกางหมวกก็อาจจะต้องมีค่ะ
และขออนุญาตใช้คำว่ามืดฟ้ามัวดินทั้งวันทั้งคืน
น่าจะน่าจะถึงวันศุกร์นู่นเลยนะคะงั้นดูวันนี้ก่อน
ภาพถ่ายดาวเทียมวันนี้ตีห้าห้าสิบนาทีอุ๊ยไม่ใช่ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ตายแล้วกลุ่มเมฆฝนมาแต่เช้าเลยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย
แดงตรงนี้ค่ะภาคกลางค่ะและปกคลุมอุ้ยทะเล อันดามันแล้วก็อ่าวไทย
ลักษณะแบบนี้ฝนมาแต่เช้าและจะลากยาวไปทั้งวันเลยเพราะว่าปัจจัยมาแรงจริงๆ
ลมเหนือช่วงนี้มาแล้วค่ะมาจากทางตอนเหนือเนี่ยนะคะเป็นลมหนาว
พัดกดให้ร่องฝนต่ำลงมาอีกเมื่อวานนี้อยู่ภาคเหนือ
ตอนนี้ต่ำลงมาอีกนิดนึงพาดผ่านตอนกลางของประเทศเธอ
พาดผ่านตอนกลางของประเทศเลยนะคะแล้วเขาเชื่อมค่ะ
ระหว่างร่องฝนตัวแอลตรงนี้นะไปถึงนู้นร่องฝนตัวแอลตรงนู้นค่ะ
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะเขาทำให้ฝนเกิดขึ้นได้ทั่วไทย
ตกทั้งวันทั้งคืนและบวกกับอีกหนึ่งกำลังค่ะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นมรสุมประจำฤดู
กำลังแรงขึ้นอีกช่วงนี้ทำงานสอดประสานกันดีเหลือเกินนะคะ
การขับรถขับราระมัดระวังคนที่จะต้องออกไปทำงาน
ใช้รถสาธารณะก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ
แล้วฝนจะตกช่วงไหนบ้างแน่นอนวันนี้
เช้ามืดตอนนี้ที่ดิฉันทำงานอยู่เนี่ยพูดกับคุณผู้ชมอยู่เนี่ยค่ะ
ฝนตกลงมาแบบปล่อยแล้วแล้วจะตกยาวไหม
ไหนขอดูซิเลื่อนไปเรื่อยซิ ตกยาวไปเรื่อยค่ะ
ไม่หยุดเลยค่ะเช้า สายเที่ยง บ่าย
และกลับมาตกหนักอีกครั้งสี่โมงเย็น
คนจะกลับบ้านกลับช่องน่ะฝนก็ตกแรงอีกแล้วเหรอ
คำตอบคือใช่ค่ะแล้วจะตกหยุดตกไหมสองสามทุ่ม
ก็ไม่หยุดตกอีกค่ะลากยาวและจะข้ามคืน
ลักษณะเหมือนคืนนี้คืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
จะตกข้ามคืนไปอีกหนึ่งวันไปจนถึงวันศุกร์ได้เลย
แต่วันศุกร์จะเป็นยังไงต้องดูรู้ก่อนร้อนหนาวตรวจสอบอีกสักครั้งนะคะ
คลื่น ทะเลอันดามันจุดที่มีฝนก็คือจุดๆเนี่ยค่ะ
สูงมากกว่าสามเมตรเลยนะเรือเล็ก กราบเลยค่ะ
งดออกจากฝั่งเถอะนะคะช่วงนี้ส่วนอ่าวไทยค่ะ
จุดไหนที่มีฝนเป็นอ่าวไทยตอนบนนะคลื่นสูงเช่นเดียวกันค่ะ
เรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งเช่นเดียวกันต่างกันประมาณครึ่งเมตรเท่านั้นเอง
สองฝั่งนี้ เอ๊คุณผู้ชมคะช่วงนี้เขาบอกว่าที่อยุธยามีข่าวดี
ข่าวดีอะไรเหรอโอ๊ย แม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านช่วงนี้
เขาบอกว่ามันลดลงนิดหน่อยสี่สิบเซนติเมตรเพราะ
เขื่อนเจ้าพระยาลดการระบายน้ำเช่นเดียวกับเขื่อนพระรามหก
ลดการระบายน้ำเช่นเดียวกันค่ะแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงนะ
เขื่อนไม่น่าห่วงหรอกแต่เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องห่วงคือฝน
มาไม่หยุดเลยนะคะ ต้องเฝ้าระวังตอนนี้ยังแค่ปล่อยๆ
วันไหนมาหนักล่ะระวังหนักเหมือนกันตอนนี้แม่น้ำสายหลัก
แม่น้ำสาขาเพิ่มสูงขึ้นบางจุดมีการล้นตลิ่งเอ่อท่วม
พื้นที่สำคัญโดยเฉพาะโบราณสถานวัดวาอารามต่าง
พื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนั่นด้านหลังด้านหลัง
วัดชัยวัฒนารามค่ะแหมเป็นจุดเฝ้าระวังทุกปีเลยค่ะ
ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นแต่เกิดทะเลหมอกในทางนี้ค่ะ
ภาคเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าดอยสูงหลายแห่ง
มีทะเลหมอกเหนือยอดดอยต้องอ่านช้านะคำนี้นะ
นักท่องเที่ยวพากันไปสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือที่ไหน จุดชมวิวสามแยกบ้านใหม่ อุ้ยสวยจังเลยอะ